จะพาไปดูการชักเขย่อวึดจำวึด

ทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีดที่ได้ยินไปสักครู่
กรรมการก็ตัดสินเป่าให้สัญญาณ
เริ่มการแข่งขันขึ้นนะฮะ

ก็ถูกดึงผึงตามแรงชักเขย่อนะฮะ
หรือว่าดึงต้านกันระหว่างช้างพังน้อย
หนึ่งเชือกกับคนเจ็ดสิบชีวิต
ช้างหนึ่งเชือกกับคนเจ็ดสิบชีวิตนะฮะ

เสียงเชียร์อย่างสนุกสนานนะครับ
กิจกรรมชักเขย่อกับช้างจัดขึ้นในงานประเพณีมหาสงคราน
กรุงสุโขทัยร้อยดวงใจส่งน้ำ
พระอาจนะณวัดศรีชุม

ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับ
กิจกรรมนี้ชิงเงินรางวัลถึงหนึ่งหมื่นบาทครับ

รวมไปทั้งชาวบ้านในชุมชนวัดศรีชุมเนี่ย
ร่วมชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันจำนวนมากนะครับ
แต่ว่าอากาศร้อนและสนาม
พื้นสนามเนี่ยค่อนข้างจะแข็งลื่นเกินไป
ทำให้ผลการแข่งขันชักเขย่อระหว่างคนกับช้างพังน้อย
แพ้แรงความสามัคคีของคนในชุมชนไปถึงสองครั้ง
ชาวบ้านจึงรับเงินรางวัลไปหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แต่ก็สร้างความสนุกสนานแล้วก็ประทับใจให้กับทุกคนเป็นอย่างดี
ถ้าพื้นไม่ลื่นพังน้อยชนะแน่นอน
ช้างเขาตัวใหญ่คนก็ลุ้นสรุปคนชนะ

เพราะว่าพื้นลื่น อ่าสง ใช่
ถ้าไม่ลื่นเสร็จช้าง โอเค เสร็จช้างแน่นอน

ที่อำเภอขลุงค่ะจังหวัดจันทบุรี
เขาบอกว่าเป็นชักเขย่อเกวียนพระบาทนะคะ

ก็เป็นเรื่องของการอนุรักษ์สืบสานประเพณีแต่โบราณด้วยค่ะ

เป็นการช่วยเหลือกันร่วมมือกัน
เพราะว่ามีคุณยายหลายคนนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศที่สนุกสนาน
กิจกรรมชักเขย่อเกวียนพระบาท

แล้วก็ทีมชักเกยอร์นี่อยู่คนละด้าน
มีทั้งคนเท่าคนแก่แล้วก็หนุ่มสาวเข้าร่วมนะคะ
ที่ลานวัดตะปอนใหญ่ตำบลตะปอนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ซึ่งได้จัดให้มีประเพณีชักเกยอร์เกวียนพระบาท
งานสืบสารประเพณีรอยพระบาท
ทั้งนี้ชาวบ้านเชื่อว่าหากใครได้ลากจูง

ก็เป็นความเชื่อจะประสบแต่ความสุข
ความเจริญก้าวหน้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ประเพณีแห่พระบาทชักเขย่อนะคะเป็นความเชื่อ
แล้วก็เป็นความศรัทธาของชาวบ้านที่นี่ค่ะ
ปฏิบัติสืบทอดกันมากว่าร้อยปีแล้ว
เป็นเรื่องของความเชื่อมาร่วมงานแล้ว

มากันทุกเพศทุกวัยไม่ต้องใช้แรงมาก

คุณย่าคุณยายถึงได้ดึงกันเต็มที่
ดื่มกันเต็มที่ใช่ค่ะหากย้อนไปเมื่อครั้ง
รัชสมัยของราชการที่ห้านะคะ
ตำบลตะปอนเกิดทุกขเวทนาแสนสาหัส
นาข้าวแห้งแรงเกิดโรคระบาดจนหมดทางแก้ไข
พระในวัดก็พร้อมกับชาวบ้านค่ะ
นำรอยพระพุทธบาทผ้าออกแห่ไปทั่วตำบล
ส่งผลให้เกิดปฏิหารเกิดฝนตก
โรคร้ายที่ระบาดก็หายไปหยุดไป
จากนั้นก็ได้สืบทอดประเพณีประเพณีนี้กันต่อมา
เมื่อถึงช่วงเทศกาลสงกรานนะคะ
ชาวตะปอนก็จะนำรอยผ้าพระบาทขึ้นเกวียน
ไปรอบตำบลแล้วก็แยกย้ายผ้า
นำผ้าพระบาทไปทำบุญตามหมู่บ้าน
ไปสิ้นสุดวันสุดท้ายก็คือ สามสิบ เมษายนของทุกปี

แล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นด้วย
ถึง สามสิบ เมษายนนะคะที่จังหวัดจันทบุรี
เมษายนสนุกตรงคนตีกรองให้สัญญานี่สนุกสนานทีเดียวนะครับ